มาดูการเปิดใจของผู้ประกอบการร้านค้าที่มาร่วมโครงการต่างๆของรัฐนะครับ
แล้วก็ถูกกระทรวงการคลังนั้นเรียกเงินคืนนะครับ

คือเจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำผิดจริงแหละ
แต่บอกว่าไม่ทราบว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะผิดนะฮะ
วันนี้นะครับทีมข่าวสัมภาษณ์เป็นผู้ประกอบการชื่อคุณพิมพ์นะครับ
คือท่านเป็นแม่ค้าอยู่ที่อุดรธานีเป็นหนึ่งในร้านค้าที่โดนกระทรวงการคลัง
เรียกเงินคืนจำนวนหนึ่งล้านสามแสนบาท
หลังจากโดนหนังสือระบุความผิดว่าได้ทำผิดเงื่อนไขของโครงการทั้งหมด

เราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็โครงการคนละครึ่งนะครับ
ถ้ารู้ว่าผิดก็คงไม่ทำเธอบอกแบบนั้น
เอามาดูกันว่าเธอทำผิดเงื่อนไขโครงการอะไรแล้วก็พฤติกรรมเป็นอย่างไรบ้าง
เราชนะก่อนเราชนะเนี่ย
แม่ค้าเนี่ยขายที่นอนราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแต่ให้ลูกค้าสแกน สองพัน บาท
แล้วก็โอนเงินสดให้กับลูกค้าหกร้อยบาท
เพราะว่าสงสารลูกค้าที่อยากได้ทั้งที่นอนแล้วก็อยากได้เงินทอนด้วย เงินสด
มาดูเราชนะนะเราชนะอีกกรณีที่ผิดก็คือ
ขายของข้ามจังหวัดในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
คือร้านของเขาเนี่ยอยู่อุดรธานีใช่ไหมร้านของเธออยู่อุดรธานี
แต่ลูกค้าอยู่ปฐุมธานีซึ่งเวลาสแกนเนี่ยทั้งสองเครื่องต้องอยู่ใกล้กันครับ
ให้ลูกค้าล็อกอินในเครื่องนะฮะแล้วให้ลูกค้าใช้มือถือที่มีแอปเป๋าตังค์เนี่ย

กรณีนี้นะครับโดนจับได้คือตำแหน่งของร้านค้า
ที่ได้แจ้งกับรัฐบาลเอาไว้มันมีการเคลื่อนที่ไง
ซึ่งรัฐบาลระบุในข้อกำหนดว่า
ร้านค้าห้ามเคลื่อนย้ายตำแหน่งของร้านค้า
ซึ่งในกรณีนี้คุณพิมแม่ค้าเนี่ย
ก็ยอมรับว่าทำแบบนี้ ลำหนึ่งไลฟ์จะทุกทิศทั่วไทยเลย อืม ค่ะ
ขณะที่แม่ค้าอีกรายนะครับที่โดนก็คือ
ซึ่งอยู่คนละพื้นที่แล้วก็ขายของข้ามจังหวัดด้วย

แม่ค้าขายของพันสี่แต่ลูกค้าอยากได้ของแต่ไม่มีเงิน
ลูกค้าก็เอาบัตรคนจนมาให้ที่ร้าน
ซึ่งรัฐจะโอนเงินให้หกร้อยเจ็ดสิบบาทต่อเดือนใช่ไหม
แม่ค้าก็จะกดเงินทุกเดือนทุกเดือนจากบัตรของลูกค้าเอง
กว่าจะครบสามเดือนแล้วก็จะคืนบัตรให้
ซึ่งในข้อนี้เนี่ยผิดนะครับกรณีไปใช้บัตรคนอื่น
รูดสินค้าโดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ
อย่างไรก็ตามต้องให้แม่ค้าทุกคนนะครับอ่านรายละเอียด

ก่อนจะกดยอมรับในแต่ละโครงการ

โทรศัพท์ไปให้เขาสแกนที่บ้านแล้วก็เอาของไปส่งจุดนั้นนะมันก็เคลื่อนที่มันก็ผิดแล้วประมาณเนี้ย อืม อืม ทางคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชนะครับ
ท่านออกมาแสดงความเห็นในกรณีนี้ว่าจุดประสงค์ของโครงการ
เป็นการอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ
โดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการกว่า สามสิบสามล้านสองแสนคน
ซึ่งถือว่าโครงการนี้เป็นการช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน
แต่ปรากฏว่าพอสิ้นสุดโครงการนะฮะ

เขาก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ควรส่งปัญหาถึงท่านนายกรัฐมนตรีโดยด่วน
อังคารนี้นะครับนะฮะผู้เสียหายทั่วประเทศ
จะเดินทางไปพบพลเอกประยุจันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้ออกระเบียบมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนหน่อยได้ไหม

ที่ชาวบ้านเจอเนี่ยเขาเปิดร้านหมูกระทะ
แต่พอเจอโควิด สิบเก้า เขาสั่งปิดร้านหมูกระทะ

บางคนไปขายแมสขายแอลกอฮอล์ก็รับชำระออนไลน์
พอชำระออนไลน์มันก็ข้ามเขตพอข้ามเขตก็บอกว่าผิด
แต่วันที่เขาไปลงทะเบียนเปิดในธนาคารเนี่ย
ธนาคารบอกว่าออนไลน์ได้ ธนาคารบอกทำได้

ทำไมมาสิ้นสุดโครงการแล้วมาบอกว่าเขาผิด
คราวนี้พอเรียกเงินคืนเนี่ยเอาคืนเขาทั้งหมดเลย
แล้วผมถามว่าอันไหนค่าของเขาได้แยกหรือเปล่า

อาจจะให้คลังหรือท่านนายกอาจจะกระบอกให้คลังว่า
ก็เขียนระเบียบใหม่ขึ้นมารองรับเป็นมติครม.
คนเหล่านี้ก็ไม่ต้องชดใช้
นี่แหละ ค่ะก็ ต้องบอกว่ามัน ก็มีรายละเอียดยิบย่อยอยู่ค่อนข้างเยอะ ที่ชาว บ้านเจอเขา
ซึ่งคนที่เข้าโครงการเองก็ต้อง
ต้องค่อยทำความเข้าใจตรงนี้ไปด้วยนะคะ
คือบางทีเนี่ยมันจุดประสงค์ของโครงการกับวิธีการที่ใช้เนี่ยด้วยไม่มีเจตนา
แต่มันก็อาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์
ก็อาจจะเป็นที่มาของการถูกเรียกเงินคืนในคราวนี้
นี่มาฟังคำชี้แจง ของทาง กระทรวงการคลังหน่อยค่ะ
คือทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยคุณพรชัยธีระเวชเนี่ยบอกว่า
คือวัตถุประสงค์เขาต้องการที่จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
แล้วก็กระตุ้นการใช้จ่ายในภาคครัวเรือนของผู้ได้รับผลกระทบ
เขาก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและผู้ประกอบการ
ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แต่ว่าพอมาเจอการผิดเงื่อนไขแบบนี้
เบื้องต้นเลยเขาก็เลยต้องระงับสิทธิ์ถาวร
ผู้ที่ฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด สองพันเก้าสิบเก้า ราย
แล้วก็ออกหนังสือแจ้งผู้ประกอบการขอเงินนะคะที่ได้รับเนี่ย
คืนมานะคะตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างคือใครที่เข้าข่ายผิดเงื่อนไขเนี่ย
ช่องทางหนึ่งที่จะต้องทำตอนนี้นะคะก็คือ
เขาเปิดให้ผู้ประกอบการขออุทธรณ์ได้นะคะภายในสิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือเพื่อรักษาสิทธิ์

แล้วยื่นเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องภายในระยะเวลาที่กำหนด

ต้องเตรียมหลักฐานอย่างเช่นใบเสร็จรับเงิน
เพื่อแสดงต้นทุนสินค้านะคะหลักฐานการจัดส่งสินค้า
เอกสารแสดงสินค้าคงคลังรวมถึงภาพถ่ายสถานประกอบการ
อันนี้ก็จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะทำงาน
แล้วก็กระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป
เพราะฉะนั้นใครที่เข้าข่ายผิดเงื่อนไข
เตรียมตรงนี้เอาไว้เพื่อที่จะไปยื่นอุทธรณ์นะคะภายในสิบห้าวัน
พอพ้นเวลาแล้วถ้าไม่มีการชี้แจงหลักฐานอุทธรณ์

ก็จะมีหนังสือแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งนะคะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โศกรัฐบาลค่ะชี้แจงบอกว่ารัฐบาลต้องปกป้องความเป็นธรรม
ให้กับประชาชนส่วนใหญ่ที่ร่วมโครงการ
แล้วเขาบอกว่า พอตรวจสอบไปเจอลักษณะธุรกรรมที่ผิดเงื่อนไข
อย่างที่เนี่ยตัวอย่างที่คุณนัทพงศ์เล่ามาก็มีแบบนี้เยอะเลยนะคะ
เพราะมันอยู่ใน หนึ่งถึงสอง ข้อที่เป็นกันเยอะก็คือ
ร้านค้ารับสแกนแล้วแลกเป็นเงินสด
แกนเงินเต็มจำนวนวงเงินสิบพันสองพันเป็นต้นนะคะ
ร้านค้าออนไลน์ที่รับสแกนซื้อขายข้ามจังหวัดอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง
ก็ทำให้จุดรับเงินขยับไปมาเกิน เจ็ดพัน กิโลเมตรใน หนึ่ง วัน
หรือบางรายอยู่นอกพื้นที่ในเวลาใกล้เคียงกัน
ซึ่งอันนี้มันจะไม่สอดคล้องกับลักษณะการประกอบกิจการของผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียนไว้กับโครงการ

เพราะฉะนั้นก็มีการตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะติดตามตรวจสอบว่า
ใครเข้าข่ายฝ่าฝืนหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขของโครงการนะคะ
นี่ก็เป็นคำอธิบายของทางกระทรวงการคลังค่ะ